ไปดูอีกหนึ่งคดีที่บอกว่าคดีนี้ต้องวัดใจการทำงาน
การทำหน้าที่ของตำรวจนะคะเพราะว่าคนร้ายสี่ในหกคน
เป็นลูกหลานของตำรวจที่ไปก่อเหตุพยายามฆ่าชายพิการนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทนายความของครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วด้วยนะคะ
เพื่อที่จะขอให้คุ้มครองพยานแล้วก็ดำเนินคดีกับหญิงสาว
ที่โพสต์ข้อความคุกคามข่มขู่ทางเฟซบุ๊คค่ะ
นายอนันตชัยชัยเดชทนายความครอบครัวของนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายขาพิการอาชีพขายขนมปังที่ถูกกลุ่มวัยรุ่น
ทำร้ายจนเสียชีวิตบริเวณหน้าร้านขายขนมปัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนี้ได้นำหลักฐานเป็นภาพหน้าเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
ซีเกมชาดีดาเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ตำรวจนครบาลโชคชัยในข้อหาคมขู่ให้เกิดความหวัดกลัว
ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์หลังมีการโพสต์ข้อความ
ในลักษณะข่มขู่ทำร้ายร่างกายและสำนักงานทนายความ
อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปเพียงสามคูหาเท่านั้นค่ะ
โดยนายอนันตชัยบอกว่าหญิงสาวคนดังกล่าวได้อ้างตัวว่า
เป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายนายสมเกียจ
ซึ่งได้มีการโพสต์ข้อความข่มขู่จะทำร้าย
พฤติกรรมดังกล่าวอาจจะทำให้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์คนอื่น
ไม่กล้ามาเป็นพยานในคดีนี้เพราะแม้แต่ทนายความของคดี
ยังถูกคมคู่โดยมองว่ากลุ่มผู้ต้องหาไม่ได้สำนึกผิด
ในการกระทำที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตแม้แต่น้อย
นอกจากนี้นะคะก็ยังได้เตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดและคลิปวิดีโออีกจำนวนมาก
เรียบเรียงลำดับเหตุการณ์เพื่อเป็นหลักฐานในชั้นศาล
หลังจากที่นายพีรพลซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ให้การอ้างว่า
ผู้ตายเป็นคนใช้มีดฟันแขนก่อนจึงแทงผู้ตายเพื่อเป็นการป้องกันตัวค่ะ
วันนี้ผมมาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์นะครับหมิ่นประมาทผม
หาว่าผมเนี่ยเสือกเรื่องของชาวบ้าน แล้วก็ว่าอยู่อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ
แล้วก็จะมาถล่มสำนักงานผมนะครับ
บังเอิญว่าสำนักสำนักงานกฎหมายอนันต์ชัยชัยเดชเนี่ย
จำกัดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุประมาณสามช่วงตึก นะครับ
แล้วผมก็เห็นเหตุการณ์พอดีอย่างที่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ย
ได้ทราบตามข่าวที่เสนอไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามีพยานผู้พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็มากพอสมควร
แต่ไม่มีใครกล้าเป็นพยาน
ด้านนางธัญชนกศรีจันทร์นะครับพี่สาวของนายสมเกียรติบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยทางญาติจะยังไม่เผาศพก็พูดไปสะอื้นไห้ไปนะครับ
จะไม่เผาศพนายสมเกียจจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
ขณะที่คดีนี้มีหลายคนที่เห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานให้
เพราะแม้แต่นายอนัญชัยที่เป็นทนายความเองก็ยังคงถูกข่มขู่
ลองไปฟังหัวอกของพี่สาวผู้เสียชีวิตครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์อีกหลายคนมากเดินเข้ามาหาหนูว่า
นัทเจนัทน้องนัทพี่ไม่กล้าเป็นพยานนะ
เพราะว่าคณะทนายของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ยังโดนวางขู่ระเบิดสำนักงานแล้วพี่อยู่แถวนั้น
พี่จะมีพี่ต้องทำมาหากินแล้วน้องจะให้พี่ทำยังไง
ตอนนี้พยานทั้งหมดเหลือพี่ทนายแล้วก็ลูกชายพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ลูกสาวพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
ขอถามหน่อยว่าจะมีพยานคนไหนมั่งที่จะกล้ามา
เพราะขนาดทนายของท่านเสรีเตมียเวท
ยังโดนขู่วางระเบิด ไม่มีพยานมาหรอกค่ะ
เขากลัวกันหมดตัวนี้เหลือแค่นี้
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยนะคะว่าคดียังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน

ไม่ใช่การนำเสนอหลักฐานคลิปเหตุการณ์แต่เพียงฝ่ายเดียว
ตามที่ทนายผู้เสียชีวิตกล่าวอ้าง
พร้อมย้ำว่าหากพบว่ามีการพาดพิงถึงใคร
จะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ส่วนที่ทนายความของผู้เสียชีวิตได้เข้าแจ้งความ

หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการเชิญทนายความและหญิงสาว
ที่โพสต์ข้อความดังกล่าวเข้าให้ปากคำ
รวมไปถึงดูพยานแวดล้อมคนอื่นด้วยค่ะ

วันนี้ก็ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอชุดใหม่
ความยาวประมาณ สี่สิบเอ็ด วินาที

และนายสมเกียจกำลังต่อสู้กัน
โดยคลิปนี้นะคะก็ได้มีการถูกเผยแพร่

จ๋าขันติวิริยโยธิน

แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ

ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ความคืบหน้าของคดี